เดี๋ยวเราจะพยายามจะไปเจอเขาเลยฮะ
มือฉกเพชรสาอุเพิ่งสำนึกนะฮะขอบวชตลอดชีวิต
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเจออาถรรพ์ไม่จบไม่สิ้น
ล่าสุดเนี่ยเสยสิบแปดล้อปางตาย
แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าสมมุติคิดถึงเพชรสาอุเราจะคิดถึงคุณชะลอ
หรือป่าหล่อเราย้อนกลับไปจริงเนี่ยเรื่องเพชรสาอุเนี่ยนะฮะ
สามสองน้อง สองพัน ปีสามสอง
ปีแล้วยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้ว

ปี คุณผูกเลขไม่เป็นเหรอ อุ้ย

ฉันกำลังเตรียมข้อมูลว่าจะเล่าอะไรไหมทำไมจะต้องบวกฮะ

คือขออนุญาตย้อนกลับไปสักนิดนึง
มันผ่านมาแล้วเนี่ยยี่สิบหกปี
คดีเพชรสาอุเนี่ยถือว่ามันเป็นคดีที่สำคัญ
สำคัญอีกหนึ่งคดีนะครับของประเทศไทยเนี่ยที่สร้างผลพวง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ

คุณรู้ไหมคุณเกียงไกรจริงแล้วเนี่ย
ไปทำงานในพระราชวังซึ่งเข้านอกออกใน

ทำเป็นคนไทยมาจาก ชาวลำปางนี่แหละ
ไปทำงานอยู่ที่พระราชวังของกษัตริย์ไฟซานแห่งซาอุดีอาราเบียเนี่ย
แล้วก็เวลาเขาเอาเครื่องเพชรเนื่องจากกระสะไฟซาน
คงจะแบบว่าด้วยความที่มีเพชรนินจินดาเยอะมาก

ไว้ใจไว้ใจคุณคนนี้มาก
เสร็จปุ๊บท่านก็ให้ถือกุญแจไว้
กลับเข้ามาในเมืองไทยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองอะ ค่ะ
เพชรมูลค่านะเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วอะหลักหลายร้อยล้านบาท
ถ้าตอนนี้เทียบกลับมาเนี่ยไม่รู้กี่พันกี่หมื่นล้านแล้วถูกต้องไหมครับ
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมเพชรซาอุที่ดังเหลือเกิน

มอนด์ซึ่งเขาเขาใช่เพชรล้ำค่าคือมันมีหลายอันมากเลยนะเขาไม่ได้เขา
เขาต้องการแค่เม็ดนี้เพราะคุณรู้ไหม
เม็ดนี้ก็ถือว่าเป็นเพชรอาถรรพ์ค่ะ

เขาบอกเลยว่าแม้กระทั่งคนที่ไปเจรนัยเพชรนะคะ

เขาส่งคนนะฮะมาติดตาม นะฮะจากซาอุติดตาม อืม
เนี่ยคุณเกรียงไกรมาเนี่ยมาที่เมืองไทยเนี่ย

ต้องบวชขนาดนี้เป็นเพราะอะไรยังไม่รู้

ตลอดชีวิตเขา๒๖ ๒๗ ปี

เพชรเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้ไม่รู้จะไปอยู่ไหน

มันก็เลยเป็นเพชรสาอุตอนนี้ก็เลยไม่รู้นะฮะ

เขาบวชที่จังหวัดลำปางเนี่ยนะครับ

เขาเคยเป็นผู้ต้องหาคดีเอ่อ

ก็เดินทางมาที่วัดเพื่อบวชเป็นพระพิสุเนี่ย
ตามที่ลั่นวาจาว่าจะเป็นพระ
หลังประสบมรสุมรุมเล้า

ชีวิตรอดมาได้เนี่ยบุญแล้ว

ส่วนผู้ที่ไปร่วมงานนี่ก็มีคุณชะลอเกิดเทศด้วย
นึกออกไหมว่าคุณชะลอเกิดเทศเนี่ยเป็นหนึ่ง
ที่แบบว่าถ้าสมมุติพูดถึงคดีเพชรสาอุปุ๊บ
จะต้องคิดถึงคุณชะลอเกิดเทศขึ้นมาทันที

ซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจเนี่ยเป็นหนึ่ง

คุณชะรอเนี่ยมาแบบรถเข็นออกมาจากรถก่อนให้นะฮะ

นั่งรถเข็นมาแล้วก็อย่างที่บอกหน้าตาก็สดชื่นดีนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยในขณะที่คุณเกียงไกรเขาก็โกนหัวเป็นนาคอยู่ในชุดขาว

เขาเห็นคุณชะลอปุ๊บเขาก็เดินแกวิ่งเข้าไปหาคุณชะลอด้วยความดีใจแล้วก็จับมือว่า
ผมดีใจที่พี่ไม่ลืมผมอุตส่าห์มาร่วมพิธีบวชของผม
ส่วนคุณชะโรเขาตอบกลับว่าไงรู้ไหมฮ

กับเพชรอาถรรพ์แห่งกษัตริย์ไฟซาน
ที่จะจดจำกันไปจนชีวิตจะหาไม่

เขาบอกว่า คุณก็พูดแต่คำนี้ไม่ได้แอปไม่ได้แอปผมก็เห็นแอป
ก็เธอน่ะแอปสุดไงเพราะตอนนี้ฉันนิสัยติดมาจากเธอเนี่ย

เขาพูดกันไปพูดกันมาก็เหมือนแต่ก็ไม่ได้เล่าถึงรายละเอียดว่า

หลังจากพิธีอุปสมบทเนี่ยก็
ผู้ที่มียานแกร่งดุดเพชรนะฮะ

ดูดเพชรอีกตอนนี้อาจจะไม่อยากได้อะไรที่เป็นเพชรแล้ว

ที่มียานเนี่ยดุดเพชร
แล้วก็ทางด้านของคุณชะลอ

ตลอดจน ผู้ร่วม ชะตา ทุกคนเนี่ยก็ โหสิ ซึ่งกันและ กันไป

อย่าได้มีเวรต่อกันไปถึงพบชาติหน้าเลย

อยากจะรู้จังเลย นี่ไงเนี่ยเสยสิบล้อ เดี๋ยวเร็ว

สัมภาษณ์กันเลยสดเลยเอาไหม

มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอยากรู้จริงๆพี่ ติดตาม
กันได้ในมูไนท์ นะครับโอเคเรา อะไรครับเอาคนในครอบครัวก็พบเหมือนกัน ค่ะ

ในครอบครัวก็พบ คนในครอบครัวแล้วก็ญาติที่เป็นแบบคนสนิททุกคนคือชีวิตมีปัญหาหมดเลย คนที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเพชรเนี่ยก็คือ โดนหมด

ว่ามันมันคือถ้าสมมุติคุณเข้าไปใน
เขาเคยทำถึงแบบว่าประวัติที่มาของเพชร
เขาก็เชื่อว่าเพชรอันนี้เคยไปอยู่กับนางมาเรียนโตเน็ต

คาเทียเขาถึงบอกว่าเพชรอันนี้มันเป็นอาถรรพ์
มาตั้งแต่ก่อนที่จะไปอยู่กับใครแล้ว